ส่วนเรื่องราวของหมัดมวยเมียฝากกันนะครับ

ก็เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ
ซึ่งทางชมมณีสอเตฮิรันทำศึกสายเลือดกับทางน้ำตาลพอเมืองเพชร
และอีกคู่นะครับโยลันดาชูมิตจากแอฟริกาใต้
เจอกับนาตาลีมอร์แกนจากสหรัฐนะครับ
ทั้งสี่นักชกสาวก็ผ่านตาชั่งนะครับ
มีการช่ำหนักกันตามพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ
ชนะเข้าชิงแชมป์คนแพ้ก็ชิงที่๓
พอจบมวยหญิงสองคู่แรกมวยชายขั้นสามคู่นะครับ
ประกอบไปด้วยผาขาวดาบพงศ์หนึ่งเก้าหนึ่งแชมป์มวยไทยลีกนะครับ
สอนทองสานิทมวยไทยยิมเจอกับทางอิลคอมจร
เพชรพิษนุศาสิประพายิมเจอกับทาง
บาฮาเดอร์จอนโชอาดูโคดีรอฟนะครับ
จากนั้นการแข่งขันรอบชิงอันดับหนึ่งชิงที่สามของมวยหญิงค่ะ
จะกำหนดชกสามยกนะคะยกละสามนาทีแล้วก็พักสองนาที
แชมป์ก็จะได้รับเงินหนึ่งล้านบาท
ซึ่งการแข่งขันสุดสวยมวยไทยโลกสนามสุดท้ายนะคะ
ก็จะชกกันที่ลานพลาซ่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
วันพรุ่งนี้ สิบหก ธันวาคมนะคะ
คือเวลาเริ่มชกเนี่ยสิบแปดนาฬิกา
แต่ว่าแฟนมวยที่ไม่สามารถไปชมติดขอบสนาม
หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ติดตามผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป

ที่สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาพิเศษนะครับ

เรือไวกิ้งรองแชมป์อันดับเจ็ดชาวไทย
ศึกใหญ่นะครับตัดเชือกในรุ่นจูเนเฟเทอร์เวทนะครับ
เจอกับทางทอเรนต์เดลเฮนี่ระดับสามจากไอแลนด์

กับทางเรลซูเกะอิวาสะนะครับจากญี่ปุ่นในปีหน้า

ปิ่นเงินสิทธิ์เชฟบุญธรรมชิงแชมป์นะครับ
รุ่นเวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์
กับทางปิ่นเก้าบางกอกน้อยรีสอร์ท
อีกสองคู่ครับคนไม่ยอมคนที่มวยดังเสกสรรอขวัญเมืองนะครับ
ชิงแชมป์ที่ว่างรุ่นไลทเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์

แล้วก็เพชรอูทองอขวัญเมืองชิงแชมป์ที่ว่าง

ก็ยกไปจัดนะครับในวันสถาปนาสนามมวยเวทีราชดำเนิน
ครบรอบเจ็ดสิบสองปีครับ